โรงเรียนหยุดช่วงโควิดสิบเก้าก็เลยไปร่อนทองที่คลองชลประธาน
แล้วปรากฏว่าเจอทองจริง
แล้วก็ยืนยันว่าทองจริงนะนี่คือทองจริงนะ
พอเป็นข่าวเนี่ยค่ะคนก็เลยไปร่อนทองกันบ้างเมื่อวาน
ตั้งแต่กลางวันครับยันกลางคืนวันนี้ชาวบ้านก็ไปกันต่อ
กลางวันยันกลางคืนเหมือนกันจนวันนี้มีคนไปขายของขายข้าวขายอาหาร
ให้คนไปร่อนทองได้ซื้ออาหารกินนะคะโอ้โหแต่เจ้าหน้าที่บอกว่า
เนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าคุณจะไปร่อนทองเนี่ย
เจ้าหน้าที่เขามาเลยนะคะวันนี้ตั้งโต๊ะเอาไว้เลย
เป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของอำเภอเมืองราชบุรี
คุณต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนนะคะก่อนจะไปร่อนทองนะคะ
ต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนค่ะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยด้วยค่ะ
นี่ค่ะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
นอกจากนี้ดูบรรยากาศสิคะ แตกต่างจากเมื่อวานนะ
วันนี้คึกคักมากขึ้นวันนี้ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้า
ไปขายอาหารไปขายเนี่ยเยอะเลยนี่ค่ะ
มีเย็นตะโฟหมูปิ้งมีน้ำมีทุกอย่าง
คุณครูหนุ่มที่เขาเจอทองคนแรกแล้วก็เอาเรื่องราวไปแชร์ในโลกโซเชียลเนี่ยนะคะ
คุณครูคนนี้เขาก็ไปที่จุดที่ไปร่อนทองอีกรอบนึงวันนี้
มีเครื่องตรวจจับโลหะไปโชว์ด้วยนี่ค่ะคุณครูท่านนี้นะคะ
คือก็ยืนยันว่าทองที่ได้มาเนี่ยได้มาจากคลองตรงนี้จริง
แล้วก็มาพิสูจน์ต่อหน้านักข่าวเลยว่านี่ไงเอาเครื่องตรวจจับโลหะ
มาตรวจดูนี่คือทองจริงนะมันก็จะมีเสียงตื๊ดออกมา
เพราะว่าพอมีการแชร์เรื่องนี้ในโลกโซเชียลก็เกิดคำถามเหมือนกันว่า
คุณครูเจอทองจริงจริงหรือเปล่าเออนี่คือทองจริงหรือเปล่าใช่
และเจอตรงนี้จริงหรือเปล่าหลายคำถามนะคะ
วันนี้ในอำเภอเมืองราชบุรีค่ะนายทศพลเผือกอุดม
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่อุตสาหกรรมจังหวัดราชบุรีก็ไปตรวจดูความเรียบร้อยนะคะ
ก็บอกว่าจริงแล้วข้อมูลทางธรณีวิทยาเนี่ยพื้นที่ตรงนี้
ไม่ใช่พื้นที่ที่มีศักยภาพแร่ทองคำอืม
กางแผนที่กันดูเลยดีกว่า ในแต่ละพื้นที่จะมีแร่ธาตุแตกต่างกันออกไป
เดี๋ยวมีภาพกราฟิก ให้ดูนะ คะแบบ นี้ค่ะ เหมืองบ่อคลึงผมผม ให้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วก่อนเดี๋ยวถ้าถ้าเกิดรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยถามทางฝ่ายวิชาการ
เมืองตะกัวปิดทองบ้านเหมืองต้นมะม่วงจะมีแร่ดีบุกนะคะ
บ้านทุ่งแฝกจะมีถ่านหินค่ะ บ้านบ่อหวีจะมีฟลูออไรด์ค่ะ
จอมบึงมีหินเพื่ออุตสาหกรรมก่อสร้างยืนยันว่าจุดที่มาร่อนทองกันอยู่ตอนนี้นะคะ
ที่คลองชลประธานหลังสนามกอล์ฟบ้านดอนแจงอำเภอเมืองราชบุรี
ไม่ใช่พื้นที่ที่มีศักยภาพแหล่งแร่ทองคำในอำเภอเมืองราชบุรีก็บอกว่า
ตอนนี้ก็ต้องคุมเข้มคนที่ไปร่อนทองนะคะถ้าคนเยอะมากเนี่ยถ้าคนเยอะมากเกินนะ
อาจจะต้องปิดพื้นที่เลยด้วยซ้ำนะคะทุกคนที่ไปก็ต้องปฏิบัติการ
ปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างต่างนะคะถ้าเจอทองจริงจริงเนี่ย
เขาก็จะมีกฎเกณฑ์มีหลักเกณฑ์อยู่ว่าเจอทองแล้วจะต้องมีการเสียค่าภาคหลวงอะไรยังไงบ้าง
ทีนี้ค่ะจากการศึกษาวิจัยคลองตรงนี้เนี่ยไม่มีการพบสินแร่ทองนะคะ
คือตรงนี้เป็นเมืองเก่า อาจจะมีทองเก่าทองโบราณหลายคนมองแบบนั้น
แต่เจ้าที่เขาบอกว่าจากการศึกษาจริงแล้วเนี่ยมันไม่มีแล้วค่ะไม่เหลือแล้วนะคะ
ก็เลยอยากจะบอกชาวบ้านไปว่า อย่ามาเสียเวลาเลยมันอาจจะไม่เกิดประโยชน์ด้วยซ้ำอะค่ะเดี๋ยวฟังเสียงนายอำเภอดูค่ะ มันมีกฎหมายในการควบคุมดูแลว่าด้วยเรื่องนี้อยู่ ไม่ใช่อยู่ๆใครจะ
ร่อนแร่ได้นะครับมันมีกฎหมายว่าต้องขออนุญาตท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล แล้วก็ต้องตรวจสอบคุณสมบัติ เมื่อท่านพบตัวแร่เนี่ย ท่านก็ต้องจ่ายค่าภาคหลวงนะครับ
แล้วเท่าที่ทราบเนี่ยไอ้วัตถุที่พบเนี่ยมันก็เป็นทองรูปพรรณ
ถ้าเป็นทองรูปภัณฑ์เนี่ยมันมันก็เป็นเรื่องไม่ใช่สินแร่
แล้วจริงๆแล้วจากการตรวจสอบนะข้อมูลทางธรณีวิทยาหรือ คลองเส้นนี้น้ำมันมาจากทางไหน
ในจังหวัดราชบุรีเราไม่เคยมีการศึกษาวิจัยพบว่ามีสินแร่ทองนะครับ
ถ้าเป็นเรื่องของทองเก่าทองโบราณเนี่ยตรงนี้โอเคเป็นเมืองเก่า
แต่เมื่อเกือบ สองพัน ปีที่แล้ว
คุณผู้ชมคะทีมข่าวได้ไปคุยกับอดีตนักร่อนทองค่ะ
นายเสน่ห์เต็มปรีชาอายุเจ็ดสิบห้าปีเป็นชาวอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ
เล่าให้ฟังว่าจากประสบการณ์การร่อนทองมากว่าสามสิบปี
คลองตรงนี้ไม่มีแร่ทองคำหรอกค่ะนี่นะคะ
ต้องเป็นทองที่มีลักษณะเป็นเม็ดไข่ปลา
แต่คลองที่คุณครูเอาออกมาโชว์เป็นลักษณะแบน
คาดว่าอาจจะเป็นชิ้นส่วนของทองรูปภัณฑ์มากกว่า
แต่เหมือนที่คุณครูเขาบอกว่าเขาเจอทองตรงนี้จริง

ไม่รู้ว่าเป็นแร่ทองคำหรือใครทำตกทำหล่นอะไรไว้
คุณครูหนุ่มคนนี้เนี่ยตำรวจก็เชิญไปคุยนะคะ
แล้วก็ปล่อยตัวออกมาเรียบร้อยคือไปถามแหละ
ว่าได้มาจากตรงนี้จริงไหมทองจริงไหมอะไรยังไง
คุณครูก็ยืนยันคำเดิมว่าทองที่เอามาโชว์
ที่โพสต์ผ่านโลกโซเชียลได้มาจากคลองชลประทานตรงนี้จริงๆค่ะ คุณครูยืนยันนะว่าว่าว่าคุณ เจอเจอจริง ยืนยันครับยืนยัน เจอจริงๆครับยืนยันครับสาบานด้วยครับ
คลองคุณครูบอกว่าเจอจริงจริงตรงนี้ครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นคลองที่ไหลมาจากน้ำ
เป็นทองที่ไหลมาใครทำตกหล่นหรืออะไรหรือเปล่า
แต่เจอตรงนี้จริงจริงครับนี่ค่ะคุณวีรายุทธ์ปรานีทีมข่าวของเรา
เกาะติดเรื่องนี้ติดตามบรรยากาศเรื่องนี้
วีรยุทธ์บอกว่าพี่อุ๋ยเดี๋ยวผมขอลองร่อนทองดูบ้าง
ลองหาดูบ้าง
เมื่อวานครูก็บอกงูเห่ามันเยอะนะ ใช่ใช่
ใช่ครูบอกเจอทองแล้วก็ฝันเห็นงูด้วย
เหมือนจะเป็นงูเจ้าที่หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วแถวนี้งูเยอะ ครับ
วิรยุทธ์บอกผมไม่เห็นเจอเลยอาจจะอุปกรณ์ไม่พร้อมด้วยหรือเปล่าไม่รู้

ไม่เจอทั้งสองอย่างค่ะ ดีแล้วที่ไม่เจองู อุ้ยหนูน้อยคนนู้นก็
นายกิติศักดิ์คงสอนอายุสามสิบเก้าปีนะคะ บอกว่าวีรยุทธ์ อุปกรณ์ ไม่มี เนี่ย หา ยังไงก็ไม่ เจอหรอก ยืมผมไหมล่ะ ให้ยืม เครื่องตรวจจับ โลหะ ค่ะครับเมื่อกี้ผมโทรคุยกับพี่ ที่เขานำเข้า กล้องมาเขาบอกว่า ค่ามันจะไม่แน่นอน ต้องดูที่ลักษณะกรองด้วยแล้ว ก็ ใช้น้ำหวานนะครับอ่า อ๋อเขาให้ยืมใช่ไหมครับ
นี่นะคะคุณกิติศักดิ์เขาบอกว่าไอ้เครื่องนี้นะ

ถ้าไปเจอโลหะเสียงจะดังขึ้นมาค่ะ
แล้วก็จะมีตัวเลขบ่งบอกว่า
สิ่งที่เจอมันคืออะไร อืม
ถ้าเสียงดังตรงไหนก็จะขุดเลย

วิรยุทธ์ก็ขอยืมคุณพี่เข้ามาใช้
แต่ทีมข่าวของเราบอกว่าไม่มีเสียงอะไรดังแม้แต่นิดเดียวเลย

ยังไม่ได้ขูดค่ะเพราะว่าเสียงมันยังไม่ดังมันยังไม่เจออะไร
คือเมื่อวานเนี่ยมีคนมาหาทั้งวันทั้งคืนนะฮะ
ช่วงกลางวันเขาก็เจอบ้างพวกพระพวกอะไรพวกนี้นะฮะ

กลางคืนเนี่ยผู้สื่อข่าวของเรารายงานมาบอกว่ากลางคืนมีคนมาหาเยอะ

เพราะบางคนบอกว่ากลางวันนี่คนเยอะกลางคืนดีกว่าคนน้อย

เขามาเมื่อคืนนี้นะฮะ แล้ววันนี้เขามาอีกนะครับ
แล้วเขาเอามาให้โชว์ให้ดูบอกว่าไปเจอเหมือนกันแต่เป็นแหวนทองคำนะฮะ
ลักษณะเป็นแหวนทองคำแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นั่นก็แสดงว่าแถวนี้เนี่ยมันอาจจะมีอาการ ลักษณะแบบไหลมา
หรือว่าไล่ไล่มาตามน้ำหรืออะไรยังไงนี่ก็ไม่รู้นะฮะ
แต่มีคนเจอตรงนี้อย่างครูเนี่ยครูเขาบอกว่า
ผมก็เจอตรงนี้แต่ผมไม่รู้หรอกมันคือทองอะไรทองร่อนทองแร่
หรือมันเป็นเศษทองหรือไม่รู้แต่ผมเจอแถวนี้ ใช่
ทุกผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่กันหน่อย
ณขณะนี้นะครับเพราะว่าเมื่อวานกับวันนี้เนี่ยคนไปกันเยอะนะ
ล่าสุดณขณะนี้เป็นอย่างไรนะครับที่คลองชลประทานที่ราชบุรีนะครับคุณวิรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวียังอยู่ในพื้นที่นะครับจะรายงานสดเข้ามาครับ
เดินทางมาร่อนทองในพื้นที่คลองชลประทานบ้านดอนแจงอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างภาพที่ผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในนักขณะนี้นะครับ
จะสังเกตเห็นว่ามีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะ
ทั้งเครื่องตรวจจับโลหะกระชอนกระมัง
คุณผู้ชมครับวันนี้นายอำเภอเมืองราชบุรีบอกว่า
ในเขตเมืองราชบุรีนั้นยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่
และจังหวัดราชบุรีอยู่ในพื้นที่ควบคุมสูงสุด
รวมกลุ่มมากเกินหนึ่งร้อยคนจึงเป็นอันตรายต่อการควบคุมโรค
มีความจำเป็นต้องให้หยุดร่อนทอง
โดยเฉพาะชาวบ้านที่มาจากจังหวัดอื่นนะครับ
แต่ก็ยังพบว่ามีชาวบ้านบางส่วนมาร่อนทองอยู่ในช่วงค่ำนี้นะครับ
เช่นเดียวกับนายเขมเฮี่ยมหานอายุ ยี่สิบสอง ปี

เพราะตอนกลางวันนั้นติดงานเลยต้องมาในช่วงกลางคืน
และบอกว่าจะลองมาดูส่วนตัวนั้นไม่ได้คาดหวังอะไรมาก

ส่วนที่จะปิดพื้นที่หรือไม่นั้นก็มองว่าหากชาวบ้านที่มาร่อนทอง
มีการเว้นระยะห่างก็ไม่น่าห่วง
เพราะมีอากาศที่ถ่ายเทได้สะดวก
และอากาศไม่ได้แออัดอย่างที่คิดครับ

คือปกติเราชอบร่อนทองอะไรแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหม

ก็เห็นน้องเขาอยากมาดูก็พามาดูครับ

กลางวันผมทำงานครับพี่
กลางวันไม่ว่างเลยครับ
ถ้าเขามาแล้วป้องกันตัวเอง
ต่างคนต่างหาไปห่างกันหน่อยก็คงไม่เป็นไรมากหรอกครับ

ใช่ใช่ครับ
โดยจากการสอบถามชาวบ้านที่มาร่อนทองในค่ำคืนนี้

จนถึงช่วงเวลาประมาณห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนเท่านั้นนะครับ
โดยแต่ละคนนั้นก็ยังมีความหวังว่าจะได้เศษทองนั้นกลับบ้าน
เหมือนกับชาวบ้านเมื่อที่มาร่อนทองในหนึ่งสองวันก่อนหน้านี้ครับ

รายงานสดจากจังหวัดราชบุรีครับ

ก็อย่าลืมปฏิบัติตามที่จังหวัดเขาบอกด้วยนะฮะ